เริ่มต้นคืนนี้กันด้วยเรื่องราวที่ส่งผลสะเทือนต่อชื่อเสียงของวงการศรีกากีนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะยัดยาเสพติดในห้องพักนะครับ
โดยบอกว่าตรวจค้นเจอยาเสพติดต้องจ่ายเงินมาสามหมื่นบาท

หญิงสาวคนนี้บอกว่าไม่มีเงินนะครับเงินไม่พอ
ตำรวจแล้วก็พวกก็เลยบอกว่าต้องให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
เพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี
แล้วเธอก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศขึ้นมานะครับติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายสองคนเดินขึ้นบันไดของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งคนแรกสวมหมวก
หน้าที่ตำรวจจราจร ส่วนอีกคนสวมแจ็คเก็ตแบบมีฮู้ดคลุมศีรษะ และใช้ผ้าปิดจมูกเพื่ออำพรางใบหน้า ก่อนที่จะหยุดอยู่หน้าห้องของผู้เสียหาย และหายเข้าไปในห้องดังกล่าว ผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง ชายที่สวมหมวก
ตำรวจจราจรเดินออกมาจากห้องเป็นคนแรก โดยมีชายอีกคนที่นุ่งกางเกงขาสั้นสวมหมวกแก๊ปเดินตามมา
จากนั้นชายที่สวมแจ็คเก็ตแบบมีฮูตเดินตามออกมา

เมื่อลงมาถึงชั้นล่างชายสองคนแรกได้เดินออกไปรออยู่ด้านนอก
เหลือเพียงหญิงสาวกับชายสวมแจ็คเก็ตที่ยืนพูดคุยกันอยู่ที่ลานจอดรถ
คล้ายกำลังเจรจาต่อรองอะไรบางอย่าง
ภาพจากกล้องวงจรปิดดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ต่อมาหญิงสาวที่ปรากฏในภาพกับชายทั้งสามคน

ถูกชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจกับพวก
กันข่มขืนและข่มขู่รีดเงินสามหมื่นบาท
เพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หญิงสาวอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวนครพนม
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีว่า
ถูกกลุ่มผู้ต้องหาข่มขู่รีดทรัพย์และข่มขืนเธอในม่านรูด

ก่อนเกิดเหตุนายพลดันัยธรรมกุลาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อนชาย
ไปหาที่หอพักในซอยบงกฎย่านพัทยาใต้
จู่มีชายแต่งกายคล้ายตำรวจสองคน
ขึ้นไปเคาะประตูขอเข้าตรวจค้นห้องพัก
และอ้างว่าพบยาเสพติดซุกซ่อนอยู่ในตัวเพื่อนชาย
และพบยาเสพติดอยู่ภายในห้องพักของเธอ
พร้อมข่มขู่เรียกเงินสามหมื่นบาท

แต่ผู้เสียหายยืนยันว่ามีเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
หญิงสาวร้องขออยู่นานเกือบหนึ่งชั่วโมง
ที่กลุ่มคนร้ายจะยื่นข้อเสนอว่า
หากยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยจะไม่จับกลุ่มดำเนินคดี
ด้วยความกลัวหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปี
จึงจำใจยอมออกไปที่ม่านรูดแห่งหนึ่งในพัทยาใต้
ก่อนที่จะถูกชายแต่งกายคล้ายตำรวจ
ผลัดกันข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
แต่คนร้ายยังคงขู่ให้ผู้เสียหายนำเงินมาให้ครบจำนวน สามหมื่น บาท
แต่หากไม่ได้ก็จะไปหาที่ห้องพักเป็นระยะ
กว่าจะได้เงินครบตามจำนวน

ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสพนปลือ
พร้อมด้วยนายประเสริฐคงขาวอายุ สามสิบเอ็ด ปี
และนายพลดันัยเพื่อนชายของผู้เสียหาย

เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยา

ไม่ได้ข่มขู่กันโชคทรัพย์และข่มขืนหญิงสาวรายนี้
แต่ยอมรับว่าเป็นบุคคลในภาพกล้องวงจรปิดจริง
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสพเมืองพัทยาคาดว่า
กลุ่มผู้ต้องหามีการวางแผนล่วงหน้า
โดยให้นายพลดันัยซึ่งสนิทสนมกับผู้เสียหาย

แล้วให้สิบตำรวจตรีรัชชานนท์กับนายประเสริฐ

ก่อนที่จะอ้างว่าเจอยาเสพติดในห้องพัก
และข่มขู่ให้หาเงินจำนวนดังกล่าวมาให้
แม้เบื้องต้นจะมีการเสนอให้สิบตำรวจตรียุรชานนท์

และยืนยันว่าจะไม่มีการช่วยเหลือผู้ต้องหา

ก็ทำให้เกิดภาพลักษณ์ด้านลบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หากไม่เร่งล้อมข้อปฏิรูปอย่างจริงจัง

คดีนี้อาจไม่ใช่คดีสุดท้าย